อุบลราชธานีก็มีเหตุฆ่าโหดเหมือนกันคราวนี้เป็นลูกเลี้ยงนะคะกระหน่ำแทงพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิตในรถ
หลังจากที่โมโหก็คือพ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายแม่เขาต่อหน้าต่อตาแล้วก็มีการเรียกร้องเงินบอกว่าถ้าอยากให้เลิกยุ่งถ้าอยากให้เดินออกไปจากชีวิตเนี่ยเอาเงินมาสิก้อนหนึ่งแล้วจะยอมเลิกยุ่ง
เขาบอกเขาทนมานานแล้วทนไม่ไหวก็เลยจัดการเอามีดเนี่ยกระหน่ำแทงจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ค่ำเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภ.วารินชำราบพร้อมกับกู้ภัยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบเหตุคนถูกแทงเสียชีวิตในรถเก๋งบริเวณทางแยกหงทองหงสาก่อนถึงบ้านแหลมทองนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานี
ในที่เกิดเหตุมีรถเก๋งโตโยต้าสีฟ้าหมายเลขทะเบียนกไก่คควายสองเก้าหกอุบลราชธานีจอดหันหน้าลงข้างทางค่ะในรถพบนายณรงค์ภูสมจิตอายุห้าสิบปีนอนหมดสติอยู่ตรงเบาะที่นั่งคนขับ สภาพเนี่ยคือที่ลำคอแล้วก็แขนด้านขวามีบาดแผลฉกรรจ์นะคะมีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากกู้ภัยนำตัวออกมาแล้วก็พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตค่ะแต่สุดท้ายนายณรงค์ก็เสียชีวิต ในที่เกิดเหตุก็

ที่ผ่านมานายนรงเนี่ยนะมีนิสัยชอบโวยวายแล้วก็ทำร้ายแม่ของผู้ก่อเหตุเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุสองวันค่ะนายนรงเนี่ยเอาเสื้อมัดคอภรรยาตัวเองจนเป็นรอยถลอกเลยนะคะ
โชคดีที่ภรรยาหยิบขวดน้ำตีแขนของนายนรงจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดไปแจ้งความไว้ที่โรงพักค่ะ
ทีนี้วันเกิดเหตุ ฝ่ายภรรยาคือทนไม่ไหวแล้วเลยขอแยกทางกับนายนรงค์ แต่นายนรงค์ไม่ยอมบอกว่าถ้าอยากจะเลิกกันอะต้องจ่ายเงินขวัญถุงมาให้ด้วยหนึ่งก้อน
เงินขวัญถุงจริงเขาให้เอาไว้เหมือนกับว่าเป็นเงินดูแลอะไรอย่างนี้ไหม

แล้วนี่คุณดูแลอะไรเขาบ้างเขาถึงต้องจ่ายเงินขวัญถุงให้คุณหรือเปล่า
ทีนี้ฝั่งภรรยาบอกว่าไม่มีบอกว่าเดี๋ยวขอไปปรึกษาลูกชายก่อนก็แล้วกัน
ก็เลยนัดเจอกันสามคนที่ร้านสะดวกซื้อห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตรค่ะ
แล้วก็ขับรถเก๋งไปตามที่นัดหมายกันไว้
ส่วนลูกเลี้ยงก็คือผู้ก่อเหตุนั่งอยู่เบาะด้านหลังนะคะ
นายนรงก็เอ่ยปากทวงเงินเลยบอกว่าไหนอะเงินอะอยากจะเลิกกันอะเอาเงินมาเลย
แต่ฝ่ายภรรยาบอกก็ไม่มีไม่รู้จะหาจากไหนมาให้
นายนรงก็ตบเข้าไปที่หน้าเลยค่ะต่อหน้าลูกที่นั่งอยู่ข้างหลังอะ
พอบอกไม่มีเงินปุ๊บก็ตบเลยทีนึง
ลูกก็พยายามใช้มือปกป้องแม่นะคะ
นายนรงก็เลยเหมือนหันกลับไปทำท่าจะทำร้ายลูกเลี้ยงด้วย
เพราะเอิญลูกเลี้ยงเหลือไปเห็นมีดปลายแหลมอยู่ในรถอยู่แล้วค่ะ
ก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วก็กระหน่ำแทงนายนรงหลายครั้งจนแน่นิ่งไป
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ทันเขาเสียชีวิตนะคะ

แล้วก็เจอกับเนี่ยภรรยาของผู้ตาย

เธอปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะคะแต่ก็ให้ข้อมูลบอกว่า
นายนรงเนี่ยเป็นคนขี้หึงก็เลยทะเลาะกันบ่อย
แล้วทุกครั้งเนี่ยเธอก็มักจะถูกนายนรงทำร้ายร่างกายด้วย
ลูกชายเคยมาขอหลายครั้งแล้วบอกให้ไปอยู่บ้านด้วยกัน
แต่ว่าแม่ไม่ยอมไปเพราะคิดว่าเออวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนแหละ
วันหนึ่งเขาจะดีขึ้นวันหนึ่งอะไรอะไรมันจะดีขึ้น
ก็เลยอดทนมาตลอดแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครราชศรีมา

บ้านเกิดเขาอยู่ที่นครราชศรีมานะคะ

พูดคุยกับพี่สาวแล้วก็น้องสาวของนายนรงค่ะ
พี่สาวกับน้องสาวก็ยอมรับนะคะว่านายนรงเป็นคนโผงผางแล้วก็ขี้หึงมาก
แต่ก็ไม่รู้จริงนะว่าชนวนเหตุที่ทะเลาะกัน
จนถึงขั้นตายครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร
ทะเลาะกันสามวันแล้วไม่รู้ว่า
ยังไงไม่รู้เห็นแต่วันที่จะเกิดเหตุ
เขาขี่รถออกไปกับผัวไปรับลูกอยู่อุบลหรืออะไรนี่
ไปวารินวาริน ไปรับลูกที่ลูก
ตะการไงเขาอยู่ตะการเขาอยู่ตะการ เหมือน
เหมือนกับที่ว่าเขาวางแผนกันไว้แล้วหรือยังไง

คือเวลาเขาทะเลาะกันส่วนมาก

เพราะว่าทางพี่ชายจะไม่เคยโทรมา
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีนิสัยยังไงคะ

คงจะหึงกันอะไรกันอย่างนี้เราก็ไม่รู้เนอะแต่อยู่กับเรามันก็ดีอยู่
เขาเขาไปอยู่ที่อุบลนานหรือยังคะ

อยู่กับเมียใหม่ อืมมาอยู่กับเมีย ที่อุบลเหมือนกัน อยู่อุบลเหมือนกันบ้านอยู่บ้านเดียวกันเลย
เมืองต้นญาติญาติก็เตรียมจะเดินทางไปรับศพนายนรง
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ